วันนี้ต้องสาธุเก้าเก้ากันให้เต็มเหนียว

ท้าเวสวรรณที่มีความสูงถึงเก้าเมตร

เขาบอกว่างานนี้สาธุชนมาเป็นพันฮะ
มาในงานบวงสวงใหญ่เบิกเนธ
ปู่ใหญ่ท้าเวสวรรณ
เจ้าพระยามหาเศรษฐีเมืองชัยนาธ สวยมาก
สวยงาม ดูสิครับ สูงใหญ่ขนาดนี้เก้าเมตรนะ สวยมาก
สูงเก้าเมตรนะเนี่ยฮะนอกจากนี้ยังมีปู่อธิบดีท้าวเวสสุวรรณศรีเนินขามอีกด้วย
แต่ละชื่อเอาจริงไม่คุ้นเลยนะแต่คุณดูไปเรื่อยรูปร่างลักษณะของแต่ละรูปปั้น
จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่งานนี้ฮะพระอาจารย์ลอยวัดบ่อกรุจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเอกลักษณ์นะคะ
และพระครูประหลัดมงคลวรวัฒน์เจ้าวาดวัดเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท
ก็มาร่วมทำพิธีด้วย ในจังหวะนี้นี่แหละฮะ จังหวะที่ ยังไง
มีการเบิกเนธนี่แหละครับคุณผู้ชมดูไป
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว นี่ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า บอกเลยนะว่าต้องขึ้นกระเช้าไปอย่างนี้ ขึ้นอะไร
แล้วลอยสูงลอยสูงขึ้นไป ไปทำการเบิกเนตรถึงที่เลยฮะ ทำอะไรคะ
ชุ่มอย่างนี้เลย คุณคิดดูนะพระท่านนะไม่มีความกลัวเรื่องความสูงเลยนะโอ้โหโปรยดอกไม้
ขึ้นไปสูงขนาดนั้นเก้าเมตรอะ ถ้าเป็นผมอะให้ขึ้นไปเบิกเนตรเงี้ยผมขาสั่น ยิงไม่กล้าขึ้นไปหรอกนะ
ขึ้นบันไดชั้นสองคุณก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
ฉันเห็นคุณขึ้นชั้นเก้าคุณไม่เห็นขาสั่นเลย
เข้าใจไหมที่เก้าเมตรคุณขึ้นชั้นเก้าอะอันไหนสูงกว่ากันอะ
ที่ผมขึ้นชั้นเก้าได้โดยไม่กลัว ผมใช้ใจขึ้นไป เพราะว่า

ใครพูดคำว่าทุเรศ ใครพูดใครพูดผมได้ยินเขามีคนได้ยินมีคนบอกทุเรศ คุณได้ยิน
คุณได้ยินจากไหนไม่มีใคร ได้ยินในหูเหมือนเอาอีกแล้วโปรดิวเซอร์โจ้โจโจ้ด่าผมอีกแล้ว
ด่าว่า จริงไหม ทุเรศ
ไปเรื่องนี้ต่อนอกเรื่องกันไปซะเยอะ

นัดนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ เรียกว่าปุ้งปังปุ้งปังกัน เยอะมาก
ลั่นวัดเลยล่ะครับและแน่นอนเมื่อมีการจุดประทัด
เราก็ต้องรอเลขหมายปลายประทัด เย้ สามแสนนัด
แต่กี่กี่หมาย เออ อย่างน้อยต้องสามหมาย แล้วดูโอ้โหถ่าย
กันวุ่นโอ๊ยขอดูมั่ง โอ๊ยขอดูมั่ง ขอฉันถ่ายหน่อย โอ้โหคนมุง ต่อคิว
ขอหน่อยสิ เอาเป็นว่าคราวหลังขึ้น คิว อาร์โค้ดให้สแกนในไลน์
มาแล้ว โชคลาภภูณทวีร่ำรวยเงินทอง
มีซ้ำคล้ายกันถูกไม่ซ้ำเลยจริง งั้นตัดออกอันหนึ่ง ซ้ำ
เหลือแค่สองก็พอแล้ว แต่เอาจริงในทางความเชื่อของ
ไม่ค่อยตัดออกนะคุณชิสา เขาจะเอาไปบวกลบคูณหาร ทำไมอะ
เขาจะมีสมการในการแก้ไข ทำเล่นแล้วนี่เห็นไหม
ที่นี่มีลอตเตอรี่ ใช่ one stop service คึกคักเลยนะ อย่างนี้ต้องรีบไปนะไม่ ไปเช้า ตรงเนี้ยแผงเนี้ยขายดีนะแผงปลาหมึก
ข้างๆไม่มีคนเข้าเลยนะ ก็คนสนใจลอตเตอรี่ อะ เดินมา เอาแถวบนแถวบนนึกว่าปลาหมึก มันมา แถวบน ใช่ไหมคนขายปลาหมึกก็กวักมือเรียก มามาแถวบนแถวล่างมีหมด เออ แผงนี้ยังว่างอยู่ มาแวะแผงปลาหมึก ก่อน เออ ปลาหมึก เหลือบานเลย แผงลอตเตอรี่ขายเกลี้ยงนึกว่าปลาหมึกหมดเอาหมด